ดูจากด้านหลังเลยคุณผู้ชมผัวขี้เมาควงมีดดาบฟันร่างเมีย
โอ้โหนี่โหดบอกเลยว่าข่าวนี้โหดจริงค่ะ
แคมป์คนงานที่ชนบุรีคุณผู้ชมผัวเนี่ยเมาอารวาสไปทั่วเลย
เมียไปคอยห้ามคุณผู้ชมเห็น นี่คุณนี่ข้างหลังอะ
นี่ข้างหลังพี่บุ๊คว่าโหดแล้วนะแต่จะบอกคุณผู้ชมเลย
ผัวนี่นะใช้มีดดาบเนี่ยฟันข้อมือเมีย
ข้อมือขวาขาดคุณผู้ชมข้อมือซ้ายห้อยร่องแร่งเลย
แล้วเขาบอกว่านิ้วทั้งสิบนิ้วก็ห้อยร่องแร่งเหมือนกัน
เพราะอะไรสงสัยว่าฝ่ายหญิงเอามือรับมีด

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมานี่เองช่วงสี่ทุ่ม
แคมป์คนงานก่อสร้างริมถนนเส้นพนัฐนิคมฉะเชิงเซาค่ะ
ที่ตำบลวัดหลวงอำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรี
ไปเจอกับนางสาวพรพันนิมาลาอายุสามสิบสามปี
สภาพของเธอโอ้โหน่าตกใจมากคุณผู้ชม
มือสองข้างเนี่ยถูกมีดฟันข้อมือขวาขาดนะคะ
ส่วนข้อมือซ้ายเธอเกือบขาดแล้วก็นิ้วทั้งสิบนิ้ว
อย่างที่พี่บุ๊คบอกไปห้อยร่องแร่งเลยนะฮะ
แล้วก็มีรอยมีดฟันบริเวณหลังของเธอเป็นแผลชะกันนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเร่งช่วยเหลือปฐมพยาบาลเธออย่างด่วนเลยนะคะ
แล้วก็ส่งโรงพยาบาลพนัฐนิคมค่ะ
ผู้ก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะผัวตัวดีนี่แหละ
นายสุรเชษโทราชอายุสามสิบปีค่ะก็เป็นสามีของผู้บาดเจ็บนี่นะ
อยู่ในอาการมึนเมายืนถือมีดอยู่ข้างถนนยังไม่ลงนะยังขึ้นอยู่นะ
อยู่ใกล้ที่เกิดเหตุค่ะแล้วก็ถูกตำรวจสพพนัฐนิคมเนี่ยรวบตัวเอาไว้ได้
คนเห็นเหตุการณ์บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยสามีผู้ก่อเหตุนี่นะ
เมาแล้วก็โอ้ยอารวาสไปทั่วแคมป์คนงานเลยไม่มีใครกล้าเข้าห้ามอะค่ะ
ภรรยาผู้บาดเจ็บก็เลยเข้าไปห้ามนี่แหละแล้วก็ถูกสามีถูกผัวตัวเองเนี่ย
ใช้มีดฟันหลายต่อหลายครั้งจนบาดเจ็บไอ้ตัวผัวเนี่ยก็เดินอารวาส

คนอยู่ในแคมป์คนงานไม่กล้ามีใครเข้ามาห้ามเลยนะฮะ
แต่ว่ายังดีแจ้งตำรวจเข้าตรวจสอบ

แต่ไม่รู้ว่าหลังจากนี้สภาพของภรรยาเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะ
เพราะว่ามือขวาขาดนะข้อมือขาด
มือซ้ายห้อยร่องแร่งสิบนิ้วก็ห้อยไปอีก

โอ้โหพิษสุรานี่ทำให้แบบว่าคนเปลี่ยนนิสัยจริง